สวัสดีครับช่วงที่ผ่านมาหลายพื้นที่นะครับภาคเหนือภาคอีสานได้เจอกับความแปรปรวนสภาพอากาศเจอฝนฟ้าคะนองรวมไปถึงอากาศร้อนแต่ว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจุดที่ต้องระวังเป็นพิเศษจะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้แล้วนะครับจะสังเกตว่าภาพนี้เนี่ยนะครับเป็นภาพที่แสดงกลุ่มเมฆและกลุ่มฝนที่มาปกคลุมในพื้น

คือกลุ่มฝนที่มีการถูกเหนี่ยวนำแล้วก็ดูดเข้าสู่พายุนะครับเป็นการดูดเอาฝนจากบริเวณจีนตอนล่างผ่านบริเวณอีสานตอนล่างเข้าภาคกลางตอนล่างแล้วก็ผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับเข้าสู่บริเวณศูนย์กลางของพายุนั่นหมายความว่าการที่พายุลูกนี้มีการเคลื่อนตัวนะครับจากจุดดังกล่าวไปยังบริเวณปากอ่าวก็จะเป็นการนำเอาแนวฝนเข้ามาปกคลุม
มืองไทยของเรานะครับเริ่มตั้งแต่ตอนกลางแล้วก็ไล่ขึ้นไปถึงตอนบนซึ่งถ้าหากดูภาพภาพนี้ก็จะพบว่าในช่วงประมาณศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะครับกลุ่มฝนจะเข้ามาปกคลุมเพิ่มมากขึ้นในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยก็ถือว่าเป็นการดับร้อนได้ดีเลยทีเดียวและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ